เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะตั้งแต่ สิบ ตุลาคม
แล้วคุณผู้ชมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะมากสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
คิดเห็นกันได้ต่อเนื่องวันนี้มีความคืบหน้า
คลิปนี้ล่ะค่ะเป็นกล้องหน้ารถของรถแท็กซี่นะคะ
เขาก็บันทึกภาพเอาไว้ว่าเขากำลังจะเข้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อยู่ดีมีรถเก๋งสีดำแซงมาทางด้านซ้ายแล้วก็ปาดหน้าไป ครับ
แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งรถเก๋งสีดำจอด
แล้วเดี๋ยวลองดูก็จะมีผู้ชายที่อยู่ในรถเก๋งสีดำคันนี้ค่ะ
ลงมาจากรถแล้วก็มีปืนด้วย เอาปืนจ่อไปที่รถแท็กซี่คันข้างหลัง อืม
แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถคันสีดำก็ลงมาด้วยนะคะ คลิปคลิปนี้ครับ
คนวิจารณ์กันเยอะนะคะว่าโอ้โหพอมีปืนแล้วมันแบบเนี้ย
ชักปืนลงมาเนี่ย มันก็น่ากลัวนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
คนเยอะแยะรถเยอะแยะเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้
แล้วก็ชัดเจนแล้วว่าผู้ชายคนนี้คือ
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชนายพิเศษนาคพันธ์นะคะ ครับ
ซึ่งนายพิเศษเขาทำหนังสือชี้แจงไปที่ปปช.
ปปชเองก็ทำหนังสือชี้แจงออกมาว่าจะมีการพิจารณาบทลงโทษยังไงบ้าง
ทางตำรวจก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเอาผิดในข้อหาอะไรอย่างไรบ้างนะคะ
ทางสำนักงานปปชนะคะ นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชบอกว่า ทางปปช ได้ตรวจสอบแล้วนะคะว่า
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ คือนายพิเศษนาคพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชจริงๆ ครับ
ก็ได้ให้นายพิเศษรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากรายงานเบื้องต้นเห็นว่าเป็นการกระทำส่วนบุคคล ไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการกระทำพฤติการแบบนี้
แต่เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงครบถ้วนรอบด้าน
ก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
โดยมีนางนัชชาเกิดศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
เป็นประธานกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้นะคะ
แล้วก็ต้องมีการรายงานผลตรวจสอบภายใน สิบห้า วัน
เพื่อพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
ในส่วนของข้อกฎหมายปปชที่ระบุเอาไว้ว่า
พนักงานไต่สวนของปปช สามารถพกพาอาวุธปืนเพื่อป้องกันตัวได้
นายพิเศษน่าจะมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนมานานแล้ว
เพราะเคยดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานไต่สวนในหลายสำนวนคดี
ซึ่งการอนุญาตก็มีกระบวนการตามขั้นตอนอย่างละเอียด
อันนี้เป็นการชี้แจงจากทางปปชก็ให้เวลาในการตรวจสอบสิบห้าวัน
รายงานผลไปจะมีบทลงโทษอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดู
ทีนี้จากคำสั่งของปปชที่บอกว่าให้นายพิเศษทำรายงานชี้แจงไป
นายพิเศษก็ทำรายงานชี้แจงปปชไปแบบนี้นะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบตุลาคมนะ

ได้มีรถแท็กซี่คู่กรณีสีเขียวเหลืองจำเลขทะเบียนไม่ได้ไม่ทราบชื่อคนขับ
จำหน้าตารูปภัณฑ์ได้คนขับรถแท็กซี่เป็นผู้ชายผิวคล้ำผมดำหน้าสี่เหลี่ยมใส่เสื้อสีฟ้าอ่อน
รถแท็กซี่คันดังกล่าวจอดติดไฟแดงด้านหน้ารถของตัวเอง
พอไฟเขียวรถแท็กซี่เคลื่อนตัวไปถึงปากทางศูนย์ราชการ
ตัวเองขับรถตามไปอย่างช้าๆปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้หยุดด้วยไม่รู้สาเหตุ
ตัวเองก็เลยรอดูอยู่สักครู่หนึ่งเนื่องจากว่าการจราจรติดขัด
ตัวเองก็เลยบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้ง แล้วก็แซงซ้ายขึ้นไปข้างหน้า
แต่ปรากฏว่ารถแท็กซี่แสดงความไม่พอใจกดแตรใส่มาหนึ่งครั้ง
เปิดไฟกระพริบใส่หลายครั้งแล้วก็ขับไล่ตามรถของตัวเองมาอย่างกระชั้นชิด
จนเกือบชนท้ายรถ ครับ พอไปถึงบริเวณลูกระนาด
รถของตัวเองแล่นผ่านไปแท็กซี่ชะลอความเร็วเพราะติดลูกระนาด
ตัวเองก็เลยตัดสินใจหยุดรถเปิดประตูลงไปถือปืนลงไป
นายพิเศษทำหนังสือชี้แจงโดยอ้างว่าที่ถือปืนลงไปมีเจตนาเพื่อป้องกันตัว
ก็บอกว่าไปเดินไปหยุดยืนที่ท้ายรถของตัวเอง
ยกปืนไปทางรถแท็กซี่แล้วก็ตะโกนบอกคนขับแท็กซี่ว่า
ขับแบบนี้ได้ยังไงต้องการจะชนท้ายรถผมหรือยังไง ครับ
ก็เลยสั่งให้แท็กซี่ถอยหลังไปให้วิ่งไปทางอื่น
อย่าขับมาจี้ท้ายรถ แท็กซี่ตะโกนพูดในธรรมนองว่าขอโทษ
แล้วก็โบกมือไปมาทำนองว่าไม่มีปัญหาอะไร
นายพิเศษก็เลยบอกว่าตัวเองเห็นแล้วว่าตอนแรกแท็กซี่มีสีหน้าไม่พอใจ
ทำท่าเหมือนจะเปิดประตูลงมาด้วยซ้ำ แต่พอเห็นว่านายพิเศษมีอาวุธ ครับ
ซี่ก็เลยไม่ลงมาก็เลี้ยวรถไปทางอื่น
จากนั้นตัวเองก็เลยขับรถไปทำธุระที่อาคารบี
คือพยายามจะชี้แจงว่าก่อนคลิปนี้มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาก่อน
บีบแร่ไล่กันมาก่อนขับจี้ท้ายกันมาก่อนลักษณะแบบนี้
คือพอแท็กซี่ไปแล้วมันก็มีคลิปออกมา
ซึ่งแน่นอนว่าในมุมของคลิปเนี่ยคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่า
มันไม่ได้เห็นช่วงแรกไม่ได้ยินเสียง

แล้วก็มีข้อความซึ่งข้อความเนี่ยมันมาจากฝั่งของคนที่ปล่อยคลิป
ข้อความแต่ละข้อความมันก็เลยลักษณะเหมือนกับ
เหมือนเป็นการชี้นำหน่อยอะใช่ไหม
เพราะมันไม่มีเสียงด้วยไงมีแค่ข้อความจากทางฝั่ง
ของคนที่เขาบันทึกคลิปเอาไว้บันทึกภาพเอาไว้
โดยเฉพาะการเอาปืนออกมาขู่ซึ่งไอ้จุดเอาปืนออกมาขู่เนี่ย

ใช่ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้
การเอาปืนขึ้นมาขู่แบบนี้ยังไงมันก็ผิดค่ะ

ทางสนทุ่งสองห้องเจ้าของพื้นที่นะคะ
ผู้กำกับทุ่งสองห้องเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินนะคะ
คือตำรวจสามารถดำเนินคดีได้เลย
ไม่ต้องรอให้รถแท็กซี่ไปแจ้งความ
เพราะว่าพอเห็นคลิปดูคลิปก็สามารถดำเนินคดีกับนายพิเศษได้อยู่แล้ว

ตอนนี้ก็ประสานขอไปค้นบ้านที่ปฐุมธานี
นายพิเศษยินดีให้ตรวจค้นบ้านไม่ต้องใช้หมายค้น

ปืนจริงปืนปลอมมีทะเบียนหรือเปล่า
สิ่งต่างเหล่านี้ก็จะส่งผลกับรูปคดีนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องติดต่อไปที่
ยังไม่ได้ติดต่อทางพนักงานสอบสวนนะคะ
เบื้องต้นถ้าดูจากเฉพาะแค่คลิปนะคะทางผู้กำกับสนทุ่งสองห้องบอกว่า
สามารถดำเนินคดีได้เบื้องต้นสองข้อหาเท่านั้น
หนึ่งคือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สองใช้อาวุธปืนทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ส่วนแท็กซี่ก็ยังตามหาตัวไม่เจอ